คือจริงมันมีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งแล้ว
ถึงขั้นโทรด่ากันเลยเป็นเรื่องเป็นราว

ทางบริษัทเขาก็จะตัดสิทธิ์ไม่ให้ขับไม่ให้ขี่ต่อไป

มันไม่เป็นธรรมคือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะคะ
คือเขาบอกว่ามีลูกค้าเนี่ยสั่งโจ๊กสี่สิบบาทแถวสามย่าน
ลูกค้าโทรมาแต่ขอสั่งซื้อของเพิ่มเติมอีกหลายรายการ

เท่านั้นแหละค่ะลูกค้าไม่พอใจบอกแฟนไม่สบายอะ
ก็อยากจะฝากซื้อของน้ำใจไม่มีด่าเลย
ต่อว่าด่าทอพนักงานก็พยายามที่จะแบบว่าเออเออใจเย็นใจร่ม
สุดท้ายร่มไม่ไหวแล้วจ้าด่ากลับเลยเหมือนกัน
นี่แหละคือต้นเหตุที่ทำให้ลูกค้าก็เลยไปแจ้งเรื่องของบริการไม่สุภาพ
บริการไม่ดีแล้วเขาก็ถูกตัดสิทธิ์
เขาก็บอกว่าก็มันเกิดขึ้นเหตุการณ์หกมิถุนายน
เขาต้องปฏิเสธเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะว่ามันผิดกฎทางแอป
และแอปก็ไม่มีนโยบายที่จะให้รับซื้ออาหารจากร้านสะดวกซื้อพ่วงไปให้กับคำสั่งซื้อ
ลูกค้าพิมพ์ด่าเขาหยาบคายต่างนานาเขาอดรนทนไม่ไหว
เนี่ย เนี่ยเขาอุตส่าห์บอกแล้วว่าไม่รับออเดอร์ลูกค้าก็ด่าด่าด่าเห็นไหม โอ้โห
ตึกตึกตึกตึกตึกเดี๋ยวคุณผู้ชมเราอ่านดูแล้วกันนะคะเขาทนไม่ไหวแล้วเขาก็เลยด่ากลับไปว่าเก่งแต่เห่า
หลังจากนั้นลูกค้ายกเลิกเลยซึ่งคือเขาซื้อของมาแล้วอะ
แล้วเขากำลังขับมาส่งให้ลูกค้าเพราะลูกค้ายกเลิกเอ้าเงินเขาก็เสียฟรี
ปรากฏว่าอีกวันหนึ่งลูกค้าก็โทรไปแจ้งกับบริษัทเหมือนกันว่าเขาทำไม่ดี
สุดท้ายเขาโดนตัดสิทธิ์เขาก็มองว่ามันไม่เป็นธรรม
ถามลูกค้าลูกค้าก็บอกว่าก็ยอมรับแหละว่าใช้คำหยาบคาย
แล้วก็รุนแรงกับพนักงานส่งอาหาร
ก็แฟนเขาไม่สบายอะก็ฝากซื้อของแค่นี้มันไม่ได้เหรอ

ทำไมถึงต้องเอาเรื่องนี้ไปแจ้งเพจ

ก็เลยกลายเป็นว่าจากเรื่องโต้เถียงกันในแอป

สุดท้ายเรื่องก็ต้องถึงสนโชคชัยนะคะ

เดี๋ยวเรียกสองฝ่ายมาเจรจากลายเกลี่ยกันละกัน